พาคุณผู้ชมไปทำพิธีเสริมดวงชะตากันหน่อยดีกว่า
ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจไปทำพิธีเสริมดวงชะตากับสอทอ

แล้วพอมีความรู้ทางด้านนี้ตัดสินใจไป
ทำไงอะให้ถอดเสื้อหมดเลย
ถอดเสื้ออย่างเดียวไม่พอ
หลังจากนั้นเอาแผ่นทองมาปิดปิดตรงหน้าอก
ปิดอย่างเดียวไม่พอจับลวนลามเธอ

เนี่ยเห็นไหมเธอเล่าให้ฟังหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เจออะไรคลิปนี้เนี่ยนะคะเราขอเรียกว่าคุณเอนะ
คุณเออายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นผู้เสียหายรวมถึงเพื่อน
นี่ไปที่บ้านของสอทอคนนั้นค่ะ
สมาชิกสภาเทศบาลอยู่ในอำเภอตาคลีที่นครสวรรค์
จะให้รับผิดชอบไงเพราะไปทำพิธีเสริมเสริมดวงชะตา
เสริมมงคลนี่แหละกับสอทอซึ่งเป็นเจ้าสำนักตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาแล้ว
เบิร์ดดอมคุณผู้ชมปรากฏว่าสิ่งที่เธอไปเนี่ยคือตั้งใจว่า
เออก็จะไปทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าโดนลวนลามเธอเล่าให้ฟังเลยนะ
ตอนที่เข้าไปทำพิธีฝั่งสอทอให้เข้าไปในห้องให้ตัวเธอเข้าไปคนเดียว
อยู่กับสอทอเพื่อนรอข้างนอกนะ หลังจากนั้นปุ๊บอะถอดเสื้อผ้า อ่าอ่า
ถอดออกให้หมดเลยให้ใส่เสื้อคลุมบางปิดเอาไว้
เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำพิธีไงพอบอกแบบนี้เธอก็ยอม
เอาแผ่นทองมาปิดมาปิดบนไฝที่อยู่ตรงหน้าอกของเธอ
แล้วเนี่ยเนี่ยเอาแผ่นทองมาปิดแบบนี้ ครับ
แล้วเอามือลูบคลำ หน้าอกเธอ เธอบอกว่าจะขัดขืนได้ยังไงอะ
เพราะว่าตอนนั้นปืนวางอยู่ข้างสอทอเลย
กลัวสิพอทำพิธีอยู่ประมาณสักสิบนาทีปั๊บอะเธอออกมาข้างนอก
แล้วมีการนัดด้วยนะนัดว่าจะไปลงนะ ลงนะอีกทีหนึ่งที่รีสอร์ท
กำชับด้วยนะห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเชียวนะ อืม
หลังจากนั้นค่ะสอทอก็ติดต่อมาหาเธอตลอดเลย
แล้วติดต่อมาแต่ละทีนะโอ้โหก็พูดจาแบบชู้สาวอะ
ลงนะคือลงนะที่ฝ่ามือบ้างหรือหน้าผากอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ลงนะที่ข้างล่างค่ะลงนะที่ข้างล่าง มีการลงนะตรงนั้นด้วยเหรอ
โอ้โห ที่อวัยวะเพศอะ เนี่ยแล้วคือเธอเอาเรื่องนี้นะ โอ้โห
ไปปรึกษาเพื่อนไปปรึกษาแฟนแล้วทุกคนลงความเห็นเหมือนกันว่า
อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วหรือเปล่าลงนะอะไรแบบนี้ทำพิธีเสริมดวงชะตา
แล้วมีมาลวนลามอะไรแบบนี้อ้าวงั้นไปแจ้งความที่สพตาคลี

ก็คือเอาทองแผ่นทองทองคำเปลวใช่ไหมคะ
แล้วก็เอามาแปะที่หน้าอกเราที่มีไฝ แล้วก็เขาก็ขยี้ขยี้ขยี้เลยค่ะ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็หนูก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว
ก็คือเขาก็ขยำหน้าอกเราเลยค่ะ แล้วหนูก็มีการขัดขืน
แต่เขาก็บอกว่าถ้าขัดขืนก็จะทำร้ายร่างกาย
พอสักพักนึงหนูเริ่มไม่โอเคแล้วเริ่มน้ำตาไหลร้องไห้แล้ว
เขาก็เลยหยุดพอหลังจากหยุดก็ขู่อีกว่า
ถ้าไปบอกแฟนกับพี่สาวข้างนอก ก็จะตามไปเก็บไปทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ขู่เขาขู่เลยค่ะ อันนี้คือคำขู่จากเขา
เนี่ยฟังจากเธอแบบนี้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เธอโดน
ท้ายที่สุดตัดสินใจไปแจ้งความแล้วก็มาร้องสื่อใช่ไหม
ฟังทางฝั่งเธอแล้วฝั่งสอทอล่ะจริงเราก็ติดต่อไปนะ
แล้วก็อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปถ่ายภาพในโกดังเก็บของเก่า
ที่ฝั่งผู้หญิงอ้างว่าไอ้ตรงนี้แหละเป็นตำหนักที่ทำพิธี
อะก็เนี่ยให้เข้าไปดูอุ้ยแล้วมันก็เป็นลักษณะเหมือนกับแบบ
พวกขยะอยู่ใช่ไหม โอ้ทำไมขยะเต็ม
คือตัวสอทอเขาเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขยะรีไซเคิล
นั่นไงขวดพลาสติกใช่แต่ว่าหยุดทำมาสองปีแล้วนะ
ครับ แล้วก็เนี่ยคือเขาก็เลยบอกว่าเออ
ยังมีของอยู่ในโกดังบ้างส่วนพระพุทธรูปรวมถึงรูปปั้นรือสี
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างอันนี้ยอมรับตามตรงนะ
ด้วยความที่เป็นคนชอบแล้วก็เชื่อเรื่องเหล่านี้ก็เลยสะสมมา
บ้านไม่พอไงก็เลยมาเก็บเอาไว้ที่โกดังแบบนี้
เอ๊ะแล้วเรื่องทำพิธีเสริมดวงชะตาอะไรเนี่ยค่ะก็ทำได้
มีวิชาทางด้านนี้แต่จะดูให้กับคนที่สนิท
ไม่ได้เปิดเป็นสำนักจริงจังเหมือนที่ฝ่ายผู้หญิงอ้าง
บอกด้วยนะว่าผมไม่ได้อนาจารย์ไม่ได้ล่วงละเมิดผู้เสียหายนะ
แต่ผมไม่อยากตอบโต้คือมันเป็นคดีความแล้วไง
ยังไงผมจะสู้ต่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ของผม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนี่ยเขาต้องการจะดิสเครดิตอะไรผมหรือเปล่า
อืม ส่วนทางด้านตำรวจค่ะผู้กำกับที่สภ.ตาคลีบอกว่า
สอบปากคำผู้เสียหายแล้วบางส่วนนะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการเรียกมาสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะเรียกฝั่งผู้ถูกกล่าวหาก็คือฝั่งสอทมาสอบด้วยเหมือนกัน
คดีนี้คนรอตามอยู่นะคะ ครับ